ครับพาไปเที่ยวอีกที่หนึ่งเกิดอยากจะไปขอนแก่นผมแนะนำที่นี่
อุทยานแห่งชาติน้ำพองบอกเลยว่าตอนนี้โอ้โหเป็นที่ฮิตฮอตฮอตฮิตจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากครับ
โอ้โหดูสิครับวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแบบนี้โดยเฉพาะจุดชมวิวหินช้างสี
จุดนี้ครับเป็นจุดที่ขึ้นไปแล้วนะจะมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ไกลแบบสุดลูกหูลูกตา
แล้วคุณดูหินแต่ละก้อนโอ้โหมันวางเรียงแบบนะไม่น่าเชื่อจะเป็นแบบนั้นได้ธรรมชาติสรรสร้างจริงๆครับ
แล้วเวลาคุณไปอยู่ข้างบนแล้วมองลงมาขาสั่นครับ

แต่มันสวยอย่างที่น้องใบตองบอกและสามารถเห็นเขื่อนอุบลรัฐที่อยู่ด้านล่างได้อีกด้วย
ใครขึ้นไปต้องร้องว้าว

ใช่แล้วล่ะครับแล้วยิ่งช่วงนี้นะสภาพอากาศเขาก็บอกว่าเริ่มมีอากาศที่เย็นแล้วนะ
บวกกับมีหมอกจางในยามเช้าก็เลยเห็นเนี่ยสดชื่นชุ่มชำ
แต่จุดเด่นของจุดชมวิวที่นี่คือหินช้างสีไม่ได้แค่มีวิวที่สวยงาม
แต่ไปดูลานหินทรายขนาดใหญ่ที่ตั้งเรียงรายแฝงอยู่ทั่วพื้นป่า
ค่ะ เขาบอกว่ามีทั้งหินก้อนเล็กก้อนใหญ่ และมีสีสันที่สวยงามนะ
แถมเนี่ยนะช่วงของหินเนี่ยมันมียื่นออกไปเนี่ย

เออมันยื่นออกไปเล็กนะครับ
นักท่องเที่ยวก็ได้ไปสูดอากาศแล้วก็ไปดูความสวยงาม
เขาบอกว่าหินบางก้อนเนี่ยมีรูปร่างที่สวยงามแปลกตา
บางก้อนก็อยู่ใกล้ มากจนเกิดเป็นช่องแคบให้เรานั้นเดินลัดเลาะไปด้วย
นักท่องเที่ยวนะพอเดินขึ้นไปแล้วก็รู้สึกประทับใจสิครับ
อากาศดีแล้วก็ตอนเช้าเนี่ยได้ดูหมอกด้วยนะ
แล้วก็เห็นพระอาทิตย์ขึ้นเป็นช่วงเวลาที่แสนจะสุขจริง
แล้วกลางคืนนะคุณชนะ มันโอเคไหม เป็นยังไงฮะ อืม
ทีนี้ช่วงกลางคืนเนี่ยผมจะบอกแบบนี้ว่าต้องไปรอ
รอส่องดูดาวตก เห็นเหมือนกันทำไมจะไม่เห็น ก็มีให้ได้ดูเหมือนกัน นะครับ อื มเอา เหรอ อุ้ย
แล้วที่มาของชื่อที่ว่าหิน ช้างสี มันมีที่มานะ อืม ค่ะ
เขาเล่ากันว่าสมัยก่อนพื้นที่แห่งนี้เคยมีช้างป่ามาอาศัยครับ
แล้วช้างเนี่ยชอบเอาลำตัวไปสีกับโขดหิน
โอ้ก็เลยเป็นที่มาของชื่อ
ใช่เป็นที่มาของชื่อว่าหินช้างสี

สีข้างสีซ้ายสีขวาเหตุผลเพราะว่ามัน

ใช่มันจะเอางวงเกาเหรอ
ทีนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าบรรยากาศตรงนี้มันฟินสุด
แล้วถ้าอยากจะไปไปกันได้ครับ
จุดชมวิวหินช้างศรีอุทยานแห่งชาติน้ำพองจังหวัดขอนแก่น

วันนี้เราแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆเยอะนะอย่างเงี้ยทางภาคอีสานหรือว่าในช่วงนี้คุณผู้ชมเรียกได้ว่าเป็นปลายฝน
ต้นหนาวใช่ไหมคะสิ่งที่เราจะไปเที่ยวชมวิวหรืออะไรแบบนี้
คือมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้เห็นบรรยากาศของทะเลหมอกอ่า
ทะเลหมอกก็คือเป็นแบบสวยงามมากเพราะว่าตอนเช้ามืดเนี่ยเรา ตื่นมาเราก็จะเจอวิวทะเลหมอกนะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าตอนกลางคืนเราก็จะเห็นดาวถ้าเกิดท้องฟ้าเปิดสดใส
มีโอกาสก็แวะเวียนไปเที่ยวกันได้นะจ๊ะเที่ยวเมืองไทยสวยมาก
อะไรที่โรแมนติกมากๆ ผมบอก เออโรแมนติก โรแมนติก โมแมนติกเหรอ โรแมนติกจริงๆไปกันเป็นครอบครัวก็ได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมใครเคยไปหรือยังไงส่งข้อความมาบอกกันได้ด้วยจ้า